สักเย็นสี่โมงเย็นพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
มีนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำบนน้ำตกถ้ำพระ
ทีนี้ก็เล่นกันสนุกสนานแต่สักพักหนึ่งคุณผู้ชมฮะ

มาแล้วน้ำจำนวนมากมันไหลมา
แบบที่พวกเขาก็ไม่ทันตั้งตัวว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้
คือฝนตกหนักด้วยอะ ฝนตกหนักจนเจ้าหน้าที่ ครับ

เขาก็มาเตือนแล้วนะ ให้ระวัง ค่ะ

ถ้าสมมุติว่ามีฝนตกลงมาแล้ว

รู้ด้วยตัวเองก่อนหยุดเล่นเลิกขึ้นก่อนนะ
อันตรายครับอันตรายครับน้ำจากเขา
พอเป็นนักท่องเที่ยวแล้วอาจจะต่างพื้นที่

แล้วทะลักมาที่น้ำตกถ้ำพระที่นักท่องเที่ยวเขาอยู่กันครับ

หนีตายสิรีบปีนขึ้นที่สูงครับ
บางส่วนก็ไปติดอยู่บนโขดหินกลางน้ำตกเลย
จากนักท่องเที่ยวก็กลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว
ทำกลางกระแสน้ำเชี่ยวน่ากลัวเลยครับ
คนที่ติดค้างอยู่บนโขดหินกลางน้ำเนี่ย
เจ้าหน้าที่ทำยังไงก็ต้องรอจนช่วงใกล้ค่ำ
จากสี่โมงเย็นเนี่ยนะ รอใกล้ค่ำฮะ

ก็ค่อยพาพานักท่องเที่ยวทีละคนทีละคนที่ติดค้างออกมานี่
ขึ้นเรือมา ออกมาได้ครับโอ้เนี่ย

ใช่โอ้โหระหว่างช่วยคนออกมาฝนก็ยังตกอยู่
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือศูนย์หายแต่อย่างใด

ก็มีการประเมินสถานการณ์ว่าถ้าหากวันนี้สองสิงหาคมฝนมันยังตกอยู่และยังมีน้ำไหลหลากอยู่เนี่ยแม่น้ำตกถ้ำพระคงต้องปิดไปก่อนแหละ
แล้วอย่างนี้คนที่แบบจะไปเที่ยวอะจะรู้ได้ยังไงว่าแบบฉันยังไปได้อยู่ไหม เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เขามีสื่อสังคมออนไลน์ ไปเช็คได้เลยคุณผู้ชมเช็คข้อมูลได้แล้วก็สอบถามมายังเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวได้โดยตรง อา ค่ะ
จะได้สอบถามว่าเอ๊ะณเวลานี้ฝนตกอยู่หรือเปล่า เราไปเที่ยวได้หรือเปล่านะครับ
ชาวบึงการถ้าอยู่ในพื้นที่เปิดไทยรัฐทีวีดูห้องข่าวหัวเขียวอยู่ส่งข่าวมาหน่อยว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ